ลงใต้ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางคุณสภาพรถเนี่ยพังยับเลยนะคะ
รถขาดสองท่อนแบบนี้ไม่ต้องถามถึงคนละค่ะเพราะว่าคนเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เหตุเกิดกลางดึกที่ผ่านมานี่เองบนถนนเทพกษัตรีขาเข้าเมือง
หมู่ที่สองตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับกู้ภัยค่ะ
ตรวจสอบภายในพบศพชายไม่ทราบชื่อติดอยู่หนึ่งศพ
สภาพมีบาดแผลที่หน้าอกคอหักเจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้เครื่องตัดทาง
นำร่างของผู้ชายคนนี้ออกมาใกล้กันไปพบเข็มไมค์ความเร็ว
ค้างอยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยรวบรวมไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายขับรถมาด้วยความเร็วสูงมาก
มาจากแยกไฟแดงเกาะแก้วมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ต
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักควบคุมรถไม่อยู่ค่ะ
แล้วรถไปฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าริมถนนเข้าอย่างจัง
คาดว่าคนขับเนี่ยขับมาด้วยความเร็วสูงเนื่องจากเข็มไมค์ยังค้างอยู่เลยนะคะ
อยู่ที่สองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เลยกลายเป็นเหตุสลดนี้ขึ้น
ก็นำมาฝากเที่ยงนี้ไว้เตือนใจเตือนภัยกันด้วยนะคะขับรถขับรา
ช่วงนี้ฝนตกระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วย
ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะคะทีนี้สาเหตุที่แท้จริงตอนนี้
อยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
อย่างละเอียดอีกครั้งอย่างไรก็ตามค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่จะเร่งติดต่อญาติให้มารับศพนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
สำหรับจุดเกิดเหตุจุดนี้คุณผู้ชมค่ะ
ตรงที่ที่ฉันบอกก็คือแยกไฟแดงเกาะแก้วมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ตเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมาก
เนื่องจากว่าลักษณะทางกายภาพตรงนี้เป็นทางโค้ง
ลักษณะโค้งเล็กน้อยก่อนถึงแยกไฟแดง
ก่อนจะถึงจุดดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะเป็นทางตรงยาวมาก่อนแล้วก็โค้งเล็กน้อย
เพราะฉะนั้นพอตรงยาวมาก่อนแล้วโค้งเนี่ยตรงยาวเนี่ยคนมักจะใช้ความเร็ว
ช่วงดึกด้วยไฟฟ้าส่องสว่างอาจจะไม่ได้สว่างมากพอนะคะ
ถนนโล่งไงใช้ความเร็ว เหยียบเต็มที่ เหยียบเต็มที่
ทางตรงมาก่อนแล้วโค้งเล็กน้อยกลายเป็นว่าบางทีพอโค้งปุ๊บมันเบรกไม่ทันนะคะ
กลายเป็นอุบัติเหตุทำให้รถเก๋งพุ่งชนเสาไฟฟ้าแล้วก็มีคนเสียชีวิตดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมเช่นเดียวกับที่บริเวณปากซอยพัฒนาการ สิบเจ็ด
แขวงแล้วก็เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะคะ เกิดอุบัติเหตุค่ะ รถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวป้ายแดงค่ะ ชนเข้ากับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เสียชีวิตหนึ่งศพตำรวจสนคลองตันพร้อมกับกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสามเลนในช่องทางเลนซ้ายพบตัวพ่วงข้างของรถจักรยานยนต์
สิ่งของค่ะนี่คุณผู้ชมกระจัดกระจายเกลือนแบบนี้นะคะ
ใกล้กันไปพบศพนายอุดมแสงกัญญาอายุสี่สิบเก้าปี
พ่อค้าขายลูกชิ้นนอนหงายจมกองเลือดค่ะห่างไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรที่บริเวณเกาะกลางถนน
พบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตจอดอยู่สภาพพังเสียหายทั้งคันนะคะ
ห่างไปอีกสักประมาณสองร้อยเมตรในช่องทางเลนซ้ายสุด
นี่นะคะถุงลมนิรภัยแตกทุกใบคุณคิดดูว่าชนแรงขนาดไหน

ใช่ค่ะแอร์แบ็คแตกทุกใบเลยนะคะ
ใกล้กันไปพบหญิงสาวอายุประมาณยี่สิบห้าปีนั่งอยู่ในสภาพมึนงง
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนคลองตันนะคะ
ทีนี้จากการไปสอบสวนคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยานให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายอุดมได้ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปซื้อของที่ตลาดคลองเตย
กำลังจะกลับเข้าบ้านพักในซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แยก สิบเก้า
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะจู่มีรถเก๋งพุ่งชนอย่างแรง
ส่วนคนขับรถเก๋งหลังจากที่เกิดเหตุได้ลงมาจากรถแล้วก็อาศัยจังหวะช่วงชุลมุนเนี่ย
โทรศัพท์ให้รถตู้ไม่ทราบสียี่ห้อแล้วก็รุ่นมารับตัวออกไปจากจุดเกิดเหตุนะคะ
เบื้องต้นตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำหญิงที่นั่งมากับรถเก๋งคนดังกล่าว
ผู้หญิงยังอยู่ในรถเก๋งคนหนึ่งค่ะนั่งมาด้วยต้องสอบปากคำนะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพร้อมตามหาคนขับรถเก๋งมาสอบปากคำ
เพื่อสรุปสาเหตุแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ